ส่วนทีมบอลหญิงครับที่จะไปลุ้นโคต้านะครับในรายการชิงแชมป์เอเชีย
เพื่อไปบอลโลกให้ได้อีกสมัยหนึ่งที่ฝรั่งเศสในปีสองพันสิบเก้า
ล่าสุดอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟาเดย์นะครับก็แพ้ให้กับออสเตรเลีย

ออสเตรเลียเนี่ยเป็นทีมอันดับหกของโลกนะครับไทยในอันดับสามสิบ
ออสเตรเลียนั้นเอาตัวรอดจากมุมธงก่อนนะครับแล้วก็เปิดเข้ากลางนะครับ
ให้กับทาง อาเล็กซ์ ชีดีแอคนะครับยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์
จังหวะแกะออกมาดื้อเลยนะครับ แล้วก็ได้ประตูจากที่ไทยกำลังบีบอยู่เนี่ยครับ
จากนั้นครับนาที สี่สิบสอง สกอร์ไหล สองศูนย์ นะครับจากการยิงจ่อๆของทางลิซ่าเดวาน่า
และนาที สี่สิบสี่ ครับ โคอี้โลกาโซโหม่งให้กับออสเตรเลียนำ สามศูนย์ ครับ
ก่อนที่จะจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ เห็นเขาเล่นในดูเหมือนง่ายเลย
ว่ามันเป็นตำแหน่งที่เขา ซ้อมตราเตรียมกันไว้แล้วนะครับ

ลิซ่าเดนวาน่าทำชิ่งกับเพื่อนหลุดเข้าไปยิงลูกที่สอง
ของตัวเองในเกมนี้ให้ออสเตรเลียนำห่าง สี่ศูนย์

อารันน่าเคดี้มงลูกเตะมุมเข้าไปให้กับออสเตรเลีย

หลังจบเกมหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียน
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็ยอมรับว่ายังมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขอีกมาก
ก็ขอบคุณออสเตรเลียด้วยที่เล่นอย่างเต็มที่ตลอด เก้าสิบ นาที
ทำให้นักเตะนั้นเรียนรู้เรื่องของความเข้าใจเกมและประสบการณ์ในสถานการณ์จริง
โดยทัพชาบาแก้วนั้นจะกลับมาถึงไทยวันนี้นะครับ
ก่อนจะออกเดินทางต่อไปที่ประเทศจอแดนในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
เพื่อสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ
เราต้องการเป็นหนึ่งในสี่ทีมเข้าไปในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ก็ถ้าเข้าไปที่สองของกลุ่มเนี่ยเราก็ไปบอลโลกอีกสมัยหนึ่งเลยนะครับ
ต่อกันที่ภาพประทับใจในฟุตบอลระดับทีสี่นะครับ
จังหวะเกมเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับแล้วเปิดทะลุจังหวะนี้ไปเนี่ยครับ
คือเป็นการเหมือนกับสกัดผิดเหลี่ยมนะครับแต่ผู้ตัดสินเนี่ยมองว่า
คือเราเห็นภาพเนี่ยก็ชัดเจนว่าสกัดผิดเหลี่ยม
และดูสปีริตนะครับบุญเกิดชัยสินครับนักเตะของกระบี่ตัดสินใจเตะออกหลัง
เพื่อให้อีกฝ่ายนั้นได้เริ่มเล่นเกมใหม่เสียงปรบมือก็มาเลยครับ
ทั้งที่ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับแต่ว่าไม่ต้องการได้ประตูจากจังหวะนี้ครับ